มีเรื่องมาเตือนภัยสาว
โดยเฉพาะที่ต้องโดยสารแท็กซี่คนเดียว
ตอนกลางคืนและที่สำคัญไปในเส้นทางที่เปลี่ยว
ไม่ว่าจะเป็นสาวแท้สาวเทียม
ก็ต้องฟังข่าวนี้นะคะ

อย่าลืมพูดคุยกันเข้ามาในประเด็นข่าวนี้
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับพฤติกรรมของแท็กซี่บางคน

ท่านนี้บอกแท็กซี่สมัยนี้น่ากลัวมากเลยครับ
เราก็กลัวเราก็เป็นห่วงคุณผู้ชมเช่นกันนะคะ
เพราะฉะนั้นเราเลยเอาข่าวนี้มานำเสนอเป็นห่วง

ทีนี้จะทำยังไงล่ะอยู่ให้สังคมปลอดภัย

เอาล่ะแต่ว่าข่าวต่อไปที่จะเล่านี้
เกิดขึ้นกับสาวประเภทสองคนหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาโบกรถแท็กซี่จากบริเวณศาลายา
เพื่อกลับบ้านที่นครชัยศรี
ระยะทางก็สักประมาณยี่สิบกิโลเมตร

ข้างเนี่ยคือเป็นป่ารกทึบนะคะ
เปลี่ยวแท็กซี่เขาก็เปลี่ยวค่ะ
เขาพยายามที่จะลวนลามสาวประเภทสองคนนี้

นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคือ
ดูดคอ เนินหน้าอก
เป็นรอยจ้ำแล้วก็เป็นช้ำแบบนี้เนี่ยนะคะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องที่นำมาเตือนภัยกันนะคะ
เอาล่ะเธอคนนี้เป็นสาวประเภทสอง
โพสต์ข้อความเล่าเหตุการณ์แบบนี้บอกว่า
เวลาสักประมาณห้าทุ่มของคืนวันศุกร์สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
เธอได้เรียกแท็กซี่จากป้ายแถวศาลายา
เพื่อจะกลับบ้านที่นครชัยศรี
ระยะทางก็ร่วมกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
ตลอดเส้นทางกลับบ้านระยะทางคือจะเปลี่ยวมาก
อย่างที่บอกไปว่าทางเปลี่ยวคนขับแท็กซี่เขาก็เปลี่ยว
ข้างทางเป็นป่ารกทึบแล้วก็เป็นทุ่งนาซะส่วนใหญ่
และที่สำคัญบริเวณนั้นคือไม่ค่อยที่จะมีแท็กซี่
เมื่อนั่งรถมาได้สักพักแท็กซี่เอาละค่ะ
เริ่มแล้วค่ะถามแล้ว
ถ้าพี่ส่งน้องลงกลางทางน้องกลับบ้านเองได้ไหม
ถ้าไม่อยากเดินกลับบ้านให้มานั่งข้างพี่
มานั่งคุยกันแท็กซี่ก็อารัมพบทแล้ว
เริ่มด้วยแบบนี้ค่ะ
เธอบอกว่าประกอบกับตอนนั้นเธอแบตหมด

สาวไปไหนต้องเตรียมตัวให้พร้อม

ก็เลยไม่สามารถที่จะโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือได้
ไม่สามารถโทรเพื่อที่จะเรียกให้คนมารับได้
เธอก็เลยต้องจำยอมค่ะ
นั่งข้างแท็กซี่นั่งข้างคนขับ
ไปตลอดระยะทางที่กลับบ้าน
แต่พอนั่งไปได้ไม่นานคุณผู้ชม
คนขับเอาล่ะเริ่มเข้าเรื่อง
เริ่มคุยเรื่องของเพศสัมพันธ์

น้องทำหน้าอกหรือยังแปลงเพศหรือยัง

ซี่คนนี้แหละก็พยายามที่จะ
จับหน้าอกของสาวประเภทสองคนนี้

ไซส์ตามซอกคอขออนุญาตนะคะ
ดูดคอดูดเนินหน้าอก

อกจากนั้นยังขอให้เธอสำเร็จความไคร้ให้

สุดท้ายแท็กซี่ก็เลยสำเร็จความไคร้ด้วยตัวเอง
จากนั้นยังใจดีนะ
พาเธอคนนี้ไปส่งที่บ้าน
พอไปถึงบ้านแท็กซี่ยังบอกอีกนะบอกว่า

ที่ทำเนี่ยที่พี่ทำเนี่ยกับคนที่พูดง่ายแล้วก็สวย
สวยแน่ชมเขาอีก
เนี่ยคุณผู้ชมซึ่งสาวประเภทสองคนนี้
คิดว่าแท็กซี่รายนี้ไม่น่าจะทำกับเธอเป็นรายแรก
เพราะดูจากพฤติกรรมการพูดคุยการพูดจาหวานล้อมเนี่ย
ไม่น่าจะใช่รายแรกแม้ว่าแท็กซี่บอกว่า

ทำเฉพาะกับคนที่พี่รู้สึกดีแล้วก็สวยเท่านั้น
อ้าวแล้วแสดงว่าก่อนหน้านี้ถ้าคนสวยแล้วมาขึ้นแท็กซี่คุณ

ก็นี่ไงเขาก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจนะคุณผู้ชม
มาบอกกันหน่อยว่าแท็กซี่มหาภัยรายนี้
ป้ายทะเบียนอะไรสีอะไรค่ะ
แท็กซี่รายนี้ที่ก่อเหตุ

สีฟ้าป้ายทะเบียนททหารสคศ
คนขับชื่อนายภัยทูลไม่ทราบนามสกุล
ซึ่งตอนนี้เรื่องถึงตำรวจแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าเตรียมที่จะเรียกนายคนนี้เนี่ย

เธอบอกว่าที่โพสต์เนี่ยคืออยากเตือนคนที่ต้องเดินทางคนเดียวบ่อย

คนที่ชอบไปไหนมาไหนตามลำพัง
ก็อยากให้เปลี่ยนความคิดควรจะหาเพื่อนร่วมทาง
เพราะจะได้ไม่ตกเป็นเป้าสายตาของผู้ไม่ประสงค์ดี
เพราะสุดท้ายแล้วเราอาจจะกลายเป็นผู้เสียหายซะเองค่ะ
นี่แหละอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนผู้หญิงที่ต้องเดินทางคนเดียว

พยายามหาเพื่อนร่วมทางอย่างที่คุณผู้หญิงสาวประเภทสองคนนี้เขาโพสต์เอาไว้เตือนภัย

โทรหลอกก็ได้ถ้าสมมุติมันเกิดเหตุการณ์ที่เราแบตหมดจริง
เราโทรหลอกก็ได้อย่าง อย่างน้อย ส่งไลน์เลย

ป้ายทะเบียนบอกครอบครัวไว้

พอขึ้นแท็กซี่ปุ๊บโทรศัพท์เลยค่ะ
พ่อเป็นพลเอกขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
เป็นลูกทหารขึ้นมาทันทีเป็นลูกทหารขึ้นมาทันทีเลยค่ะอ๋อดีดี

ดูแลตัวเองนะคะโดยเฉพาะใครที่เดินทางในช่วงกลางคืน